มาเริ่มกันที่สองนางเอกสาวตัวท็อปกันเลยดีกว่านะดาวเด่นฟอลลอเวอร์ติดตามหลายล้านนะ
จะเต้นสวยๆก็ได้ เต้นสายฮาก็ดีค่ะอะ มาเริ่มที่สาวมีนกันก่อน ยอดติดตามเธอสูงถึงสามล้านสาม follower
นี่เต้นกันกี่คลิปนะเนี่ยจะเอาดีทางสายแดนก็ได้น้องมินบอกอันนี้ไม่ติดกับคุณพี่ไม่ใช่ไปดูลีลาค่ะ
สายแดนเขามีสเต็ป
เขาทำได้สายขำอย่างมินพีชยาก็ทำได้เหมือนกันไป ดู เออ มานานแล้ว
เธอบอกว่าเธอแซ่บมาก แซ่บที่สุด จะไปแซ่บได้ยังไงอะเดทกันที่ร้านส้มตำจะไปได้หรือไง
เธอชอบผู้หญิงมีแก้มเราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงมีรักยิ้มเราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงตลก

ล่านี่เธอก็ได้ทั้งสายแดนและสายฮานะคะ
เรียกว่าเธอจัดครบนะคะ เพราะว่าเวลาเล่นละครเธอเล่นได้ทุกบทบาทใช่ไหมคะ แล้วอยากจะบอกว่าแฟนคลับเธอเยอะมาก สองจุดสาม

จะฮาจะแดนจะน่ารักขนาดไหนไปชมเลยค่ะ
น้องก็ส่งคืน เอาไปยิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมา
สนใจ ได้ครบเลยนะคะ กระทงกระทะก็เอามาทำประกอบได้คุณผู้ชมอะ
ชิปปี้ค่ะชิปปี้นางก็มานะคะ
เรียกว่าสายพริ้วตัวจริงจัดมานะคะเพลงไหนจัดได้ทุกเพลงค่ะ
ลีลาพริ้วไหวดังสายน้ำไม่เชื่อใช่ไหมล่ะไม่เชื่อไปดูเลยค่ะ Your Honor, I'm a freak.
ไม่เชื่อจริงรีลาไม่เชื่อเมนูเลยค่ะ
โอ้โหรีลาก็ไม่ธรรมดาจริง
Savage love. Did somebody, did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. Your savage love. โอ้โห ลีลาเขาไม่ธรรมดา จริงๆนะ เออนะ โอ้โ หหมดไหมเนี่ยจบไหมเลิศเนาะ

หน้าหวานแบบนี้แต่สเต็ปโอ้โห

บอกเลยนะคะไม่เชื่อคุณผู้ชมเนี่ย

โอ้โห หน้า หวานแต่ว่า ลีลานี่คือเด็ดมากเลยนะ เออนะคะแต่ละ

ยกให้เลยนะคะพวกเราสามคนมาเต้นติ๊กต๊อกกันไหมคะ